ยังมีอีกเหรอคะมูลค่าความเสียหายยี่สิบห้า
ล้านบาทคนที่ตกเป็นเหยื่อร้อยกว่ารายนะคะ
คุณผู้ชมร้อยกว่ารายเรื่องราวนี้เกิดขึ้นค่ะคือ
ไอ้คดีช่อโกงเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่มันมีประเด็นที่งอกออกมา
ตอนที่ตำรวจเนี่ยจะไปจับกลุ่มฝ่ายผู้หญิงที่เป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์เนี่ยนะคะ
เพราะว่ามีแฟนเขาอยู่ด้วยนี่จังหวะนี้คุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ลำดับภาพให้ฟังแบบนี้ตำรวจกองปราบกับตำรวจทางหลวง
เขาจะไปจับตัวผู้หญิงที่เป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกงชื่อว่าพิมนารา
ตอนนั้นเนี่ยแฟนของพิมนาราชื่อว่าอมรินเนี่ยอยู่ด้วยนะคะ
ตอนที่ตำรวจจะไปจับก็ต้องมีการอ่านหมายจับระหว่างที่ตำรวจอ่านหมายจับปรากฏว่าอมรินทร์ไม่ค่อยพอใจ

จะให้ตำรวจสามหมื่นเพื่อแลกกับการที่ไม่โดนจับนะคะตำรวจบอกไม่ เอาไม่เอานะคะสุดท้ายรู้ไหมคะอมรินทร์ทำไง ชักปืนมาขู่ตำรวจเลยค่ะนี่นี่นี่แล้วกระชาก อืม ทำยังไงฮะ
นตัวเองหลบหนีไปนะคะหลบหนีไปเลยนี่คือเหตุการณ์ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวย่านงามวงวานนะคะ เห็นไหมคะพฤติกรรมนี่ชัดเจนเลยนะคะคนไหนพิมนาราคนไหนอมรินทร์ตำรวจนี่ค่ะคุณผู้ชม ทีนี้พอสองคนเนี่ยหลบหนีไปนะคะตำรวจเขาก็วิทยุแจ้งเหตุคนร้ายหลบ
หนีตามสืบตามแกะรอย ขอกำลังสนับสนุนสุดท้ายไม่รอดค่ะ
ครับพิมนารากับอมรินแล้วจะบอกว่าประวัติทั้งคู่ไม่ธรรมดา
สินเสมอกันมากเลยนะคะเดี๋ยวอ่านประวัติให้ฟัง
เอาแบบนี้ก่อนตำรวจตามไปจับกลุ่มทั้งสองคนได้
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านไซน้อยนนทบุรีนะคะ
พร้อมกับอาวุธปืนของกลางกระสุนปืน
แล้วก็ยังไปพบว่านี่แสบจริง
รถยนต์ที่ใช้ขับหนีตำรวจนะคะ
แผ่นป้ายทะเบียนปลอมแผ่นป้ายทะเบียนปลอมนะคะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวทั้งสองคนเนี่ยไปสอบปากคำ
แล้วทั้งสองปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
บอกว่าจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น ครับ
มาดูประวัติฝ่ายหญิงหน่อยไหมอ่านประวัติเหมือนงานแต่งเลยนะ

ประวัติของฝ่ายหญิงพิมนาราพบว่า
มีหมายจับติดตัวอยู่สามหมายด้วยกันพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ ครับ
จากศาลจังหวัดธัญบุรีสารจังหวัดระนอง

ในคดีร่วมกันช่อกงประชาชน
และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
แล้วยังไปพบว่ามีประวัติเคยถูกดำเนินคดี
ในข้อหาอื่นเกี่ยวกับการช่อกงประชาชน
จากการหลอกขายสินค้าออนไลน์

รินพบว่าเคยถูกจับกลุ่ม

ในพื้นที่สพกำแพงแสน

ข้อหายาเสพติดในพื้นที่สพกระตีบอีก
ข้อหาทำร้ายร่างกายในพื้นที่สพกำแพงแสนนครปฐมอีกด้วยนะคะ
เยอะเหลือเกินนะคะประวัติโชคโชนมาก
แน่นอนว่ามีพฤติกรรมติดสินบนเจ้าพนักงานแบบนี้
ต่อสู้ขัดขืนการจับกลุ่มเจ้าพนักงานแบบนี้
เอาข้อหาไปอีกเพิ่มอีกเจ็ดข้อหาด้วยกัน
จากของเดิมที่พกติดตัวมาแล้วนะคะอืมอ่า
ตุนไว้ในกระเป๋าแล้วนี่เพิ่มอีกเจ็ดข้อหาค่ะ
อย่างเช่นขัดขวางการปฏิบัติเจ้าหน้าที่นะคะ
ขืนใจเจ้าพนักงานอีกเยอะโดนอีกเยอะค่ะ